คุณผู้ชมฮะมีมาใหม่อีกแบบหนึ่ง

ป้องกันตัวอย่างไรไม่ตกเป็นเหยื่อพวกคนเหล่านี้นะฮะ
ติดตามฟังจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะ ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขีดเส้นใต้ปิดท้ายสุดสัปดาห์นี้ด้วยเรื่องนี้หน่อยเถอะ
เพราะว่าได้เห็นข่าวที่กองบังคับการปอท กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เขาออกมาเตือนว่าให้ระวังแก๊งที่เรียกกันว่า แก๊งพัสดุตกค้าง
อ่านแล้วก็คิดว่าควรจะนำมาเผยแพร่ ให้แฟนๆรายการรู้กันอย่างกว้างขวาง
รู้แล้วจะได้รู้เท่าทัน ถ้ารู้เท่าทันก็รอดจากการตกเป็นเหยื่อ
แก๊งพัสดุตกค้างที่ว่าเนี่ย เป็นแก๊งที่อาละวาดมากที่สุดตอนนี้
แล้วดูเหมือนว่าจะได้ผลมากที่สุด มีคนถูกหลอกมากที่สุด
เพราะคิดว่าเป็นเรื่องจริงมากที่สุด เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย คนไทยเรามีพฤติกรรมสั่งซื้อของออนไลน์กันทั้งนั้น

มีรถมาส่งวัสดุ หลายรอบ เมียสั่งผัวจ่าย หลายรอบ
สั่งซื้ออะไรไปบ้างก็จำไม่ได้ แล้วพอจำไม่ได้
มันก็เป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพเนี่ย อาศัยช่องโหวเนี่ย
รวมตัวกันตั้งเก๊งขึ้นมา มันทำยังไงล่ะครับ
มันปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการขนส่ง
วิธีการที่ ตำรวจปอท.
เขาแถลงคือ หนึ่ง มันหลอกก่อน
เริ่มด้วยมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาที่บ้านเรา
แล้วจะถามเราว่าเคยสั่งของออนไลน์ไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องคอยสั่งซื้ออยู่แล้ว
พออย่างนั้นปั๊บแก๊งนี้มันจะบอกว่า
มีพัสดุถูกตีกลับ โดยมีเราเป็นผู้ส่ง
แล้วมันอ้างว่าในพัสดุที่ว่าเนี่ย
มีของผิดกฎหมาย
พอหลังจากนั้น มันจะอุปโลกขึ้นมาว่า
เดี๋ยวจะต่อสายไปยังตำรวจ
ตำรวจที่มันจะต่อสายเนี่ยมันอ้างชื่อ
นามสกุลยศยศถูกต้องหมด
เมคขึ้นมา บางแก๊งเนี่ยขอไอดีไลน์ของเราด้วย
แล้วมันก็แอดไลน์มาหาเรา
มีวีดีโอคอลให้เราเห็น
ใช้คลิปวีดีโอตำรวจจริงใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็ใส่เสียงลิปซิงค์เอา

ให้เราโอนเงินไปชำระค่าปรับเสีย

ไม่งั้นแล้วมีของผิดกฎหมาย
อยู่ในกล่องปริศนีย์แบบนี้

ไม่อยากไปสถานีตำรวจ
มันก็บอกว่าให้โอนเงินไปให้

เป็นบัญชีที่จะชำระค่าปรับ

เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้

นี่คือวิธีการซึ่งผมคิดว่า
มันเป็นเรื่องที่ควรจะบอกให้รู้กันทั่วหน้า

ทีนี้คำเตือนจากตำรวจปอทเนี่ย
ผมคิดว่าเตือนแบบนี้อย่างเดียวนะ

ออกข่าวอย่างเดียวเนี่ยสื่อลงมั่งไม่ลงมั่ง
โรงเล็กมั่งโรง
ก็มีโรงเล็กก็มี ควรจะมีงบประมาณสักก้อนหนึ่ง
จัดทำเป็นคลิปโฆษณา แล้วลงหนังสือพิมพ์ลงวิทยุ
ออกโทรทัศน์

รู้กันทั่วว่า พวกนี้มันทำงานแบบนี้
มันมีมันหลอกกันแบบนี้
รู้แล้วจะได้รอดพ้นจากการถูกหลอกไหมครับ
แก๊งพวกนี้ ถ้า ประชาชนรู้ทันกันมากๆมันก็หายไปเอง
แต่ถ้ามัวแต่ออกข่าวกันหลอมแหลม
เตือนกันหลอมแหลมแหลมแบบนี้เอาไม่อยู่หรอก
คนรู้น้อย ฉะนั้นการใช้งบประมาณลงทุน
เพื่อป้องกัน ไม่ให้คนตกเป็นเหยื่อ
บางคนเนี่ยหมดกันเป็นหมื่น
ถ้าลงทุนเสีย แล้วกันให้คนไม่ถูกหลอก
มันคุ้มค่าครับ ใครควรจะลงทุนล่ะครับ
มาดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อีกข่าวหนึ่งที่จะขอนำมาขยายผล
คือข่าวจากกสทชครับ
กสทชสั่งค่ายมือถือ ล้อมคอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ข่าวนี้มาจากคุณไตรรัฐวิริยะสิริกุล
ซึ่งรักขาการแทน เลขาธิการกศธช.
คุณไตรรัฐบอกว่า
สำนักงานกศธชและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอนเซนเตอร์
โดยกำชับให้ผู้บริการโทรศัพท์ระหว่างประเทศ หก ราย
ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาคอนเซนเตอร์หลอกลวงอย่างเคร่งครัดดังนี้
ให้ระงับสายโทรศัพท์ที่เข้ามาจากต่างประเทศ
ที่มีรูปแบบของเบอร์โทรที่เท่า ที่เข้ามาเป็นเบอร์โทรศัพท์บ้าน
เบอร์โทรศัพท์หมายเลขสามหลักเบอร์โทรศัพท์หมายเลขสี่หลัก
ที่โทรมายังหมายเลขปลายทางของประเทศ
ระงับสายโทรเข้ามาจากต่างประเทศที่มีรูปแบบของเบอร์โทร ที่เข้ามาเป็นระงัด โทรศัพท์ประจำประเทศ
ให้ดำเนินการตรวจสอบสายโทรเข้ามาจากต่างประเทศที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็นี่ สายโทรศัพท์ที่เข้ามาจากประเทศ ไม่ได้มีกำหนดปลายทางให้ดำเนินการคือ
ให้มีเครื่องหมายบวกกับหกหก นำหน้าหมายเลขโทรศัพท์

เราจะได้รู้ว่าอ๋อ นี่สายมาจากโทรต่างประเทศ
เราไม่มีญาติพี่น้องจากต่างประเทศ

นี่ที่เขาขอความร่วมมือ ให้ บรรดาค่ายโทรศัพท์มือถือทั้งหลาย
ไปช่วยดำเนินการให้ความร่วมมือกัน
ฉะนั้นผมดูตอนนี้ตำรวจปอทก็ดี
สมาคมธนาคารก็ดี ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดี
กศธชก็เอาด้วย
ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายกำลังมาลุมมาตุ้มกันอยู่
เพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหา
แต่ที่สำคัญคือ มันยังมีช่องว่างอีกเยอะครับ
คนที่ถูกหลอกเนี่ย ทำยังไงให้เขา อายัดเงินให้ได้เร็วที่สุด
ฉะนั้น เรื่องที่กสทช.แถลงก็เหมือนกัน
ควรจะลงทุนเผยแพร่ แบบโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้คนรู้มากกว่าที่ท่านรองไตรรัตน์แถลงเมื่อสักครู่
ลงโฆษณา ลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ออกวิทยุ ออกโทรทัศน์
คนจะได้รู้ แถลงข่าวอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ
รัฐบาลเนี่ย หมดเงินไปกับเรื่องอะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะ
ทำไมมีเงินสักก้อนหนึ่ง มาแก้ไขปัญหา ทำให้คนไม่ต้องถูกแก๊งพวกนี้หลอก
ทำไมจะลงทุนไม่ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาหลอกหมดเนื้อหมดตัวนะครับ
มันหลอกหมดเนื้อหมดตัว บางคนเครียด หลายครอบครัวแตกแยก
ผัวถูกหลอกเมียโกรธเมียถูกหลอกผัวโกรธเงินหมด

ฆ่าตัวตาย เงินที่สะสมมาทั้งชีวิต ถูกหลอกโอนไปให้มันหมด
เครียดหาทางออกไม่ได้ ฆ่าตัวตาย
แล้วแล้วเราจะปล่อยให้ คนไทยต้องเจอชะตากรรมอย่างนี้เหรอครับ
ต้องลงทุนครับ ทำไมจะเอาเงินมาป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอก
ทำไมจะทำไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้ว่า

พยายามบอก พยายามแถลง พยายามออกข่าว ไม่พอ
ต้องลงทุน ทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ปูพรมให้คนรู้
แล้วพอคนรู้แล้วเนี่ย มันจะผุดโผล่ขึ้นมาอีกไม่ได้ผลหรอกครับ
ทุกวันนี้คนไม่รู้ สุดท้ายก็จะตบท้าย
เรื่องค่าไฟฟ้าไม่มีเวลาจะพูด
แต่ว่าจากนี้ไปไม่กี่วัน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
คนไทยจะเจอค่าไฟฟ้า ยูนิตละสี่บาท แพงที่สุดในประวัติการ
เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ มีคนส่งไลน์มาให้
ผมก็เอามาปิดท้าย รายการขีดเส้นใต้
ข้อความในไลน์ที่เขาส่ง เขาว่าอย่างนี้ครับ
ทนร้อนไปอีกหน่อยนะ เดี๋ยวบิลค่าไฟมาก็หนาวแล้ว
ทนร้อนไปอีกหน่อยนะเดี๋ยวบินค่าไฟมาก็หนาวแล้ว
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ